เริ่มต้นจริงแล้วเนี่ยก็คือ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้ว
วันที่ทางครอบครัวน้องชมพู่บอกว่า
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบหายตัวออกไปจากบ้าน
ทุกคนช่วยกันออกตามหาจนกระทั่งสุดท้ายแล้วสิบสี่พฤษภาคม
เจอน้องชมพู่อยู่บนภูเหล็กไฟในสภาพที่เป็นศพและเสียชีวิตแล้ว
พาคุณผู้ชมกลับไปติดตามเรื่องราวคดีนี้อีกครั้งหนึ่ง
จนถึงวันนี้ที่มีการออกหมายจับลุงพลนะคะ

พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบหายตัวปริศนา
ระหว่างกินอาหารเช้าที่หน้าบ้านในตำบลกกตูม
ชาวบ้านช่วยกันตามหาตลอดทั้งคืนแต่ไม่พบ
กระทั่งรุ่งขึ้นตำรวจทหารกว่าหกสิบนาย
และชาวบ้านในพื้นที่ระดมค้นหาต่อเนื่อง
ปิดล้อมพื้นที่ป่าสวนยางพารา
รวมถึงพื้นที่ป่าเขาภูผ่านน้อยในรัศมีห้ากิโลเมตร
แต่ยังไม่มีวี่แววจนครอบครัวเริ่มพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทำพิธีขอให้เปิดทางแต่ยังไม่พบ
ช่วงบ่ายสิบสี่พฤษภาคมมีผู้พบเบาะแส
รองเท้าเด็กสีเขียวกลางป่า
เจ้าหน้าที่เดินเท้ามุ่งหน้าตรวจสอบจุดที่พบรองเท้า

มีชาวบ้านพบศพน้องชมพู่ในสภาพเปลือย

ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
แพทย์ยืนยันไม่พบร่องรอยถูกทำร้าย
ไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้
เนื่องจากสภาพศพเริ่มเน่า
เมื่อการตายกลายเป็นปมปริศนา
ครอบครัวตัดสินใจส่งศพน้องชมพู่ชันสูตรรอบสอง
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ยืนยันพบร่องรอยถูกทำร้าย
จากนั้น ยี่สิบ พฤษภาคม
ครอบครัวได้จัดพิธีชาปนกิจศพน้องชมพู่
ที่ป่าช้าบ้านกกอก
การหาพยานหลักฐานของตำรวจยังดำเนินต่อ

หาหลักฐานในจุดที่พบร่างน้องชมพู่
จากนั้นไม่นานตำรวจพบเสื้อลายพรางถูกเผา

จึงเก็บไปตรวจสอบในการแกะรอยคนร้าย
ต้นเดือนมิถุนายนตำรวจยืนยัน
ยังไม่ตัดกลุ่มต้องสงสัยทิ้ง
ทั้งในพรานหรือบุคคลใกล้ชิดในครอบครัว

พุ่งเป้าไปที่ชัยพลวิพา

ซึ่งเขายืนยันความบริสุทธิ์อย่างต่อเนื่อง
และหนักแน่นว่าไม่ใช่คนร้าย

ถ้าอากาศไม่บริสุทธิ์หิ่งห้อยก็จะไม่มีแสง
แต่มันมาป้วนเปี้ยนแถวมุ้งผมสองคืนแล้ว
ก็มันก็มาประกายแสงใส่
แต่ก็สงสัยอยู่ทำไมมันเข้ามาในบ้าน

มาให้กำลังใจผมหรือเปล่า

ตำรวจหาหลักฐานที่บ้านลุงพลอีกครั้ง

นำกระสอบปุ๋ยถุงมือ
และขนสุนัขที่บ้านไปตรวจสอบ

ตำรวจเรียกพ่อแม่น้องชมพู่

รวมทั้งถอนขนสัตว์เลี้ยงในแต่ละบ้าน
ทั้งขนหมาขนแมวและขนหนูพุก
ไปตรวจสอบเพื่อหาเบาะแส

แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ยืนยันตำรวจได้สอบปากคำ

ยังไม่ระบุผู้ต้องสงสัย
เชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไป

ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมให้เสียชีวิต

จึงหาทุกวิธีเพื่อให้ได้มาซึ่ง

โดยนำบุคคลที่ใกล้ชิดน้องชมพู่ทั้งหมด

ยกเว้นสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่

ระหว่างรอการรายงานผลเครื่องจับเท็จ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยัน

ยังคงเดินหน้าหาพยานหลักฐาน

และยังไม่มีกำหนดออกหมายจับ
ขีดเส้นตายการดำเนินคดี
พร้อมฝากข้อความไปถึงมือสังหาร
สุดท้ายคดีปริศนาที่ยืดเยื้อยาว

คนร้ายที่ตำรวจยืนยันว่าอยู่เบื้องหลัง
การตายของน้องชมพู่